นะคะ เพราะว่าเขาประกาศลาออกจากตำแหน่งไป
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจการบินมายาวนานค่ะ
การที่เขาเข้ามานั่งในตำแหน่งสูงสุดขององค์กร
ก็ต้องรับมือกับการแข่งขันที่ดุเดือดในธุรกิจการบินด้วย
การพัฒนาบุคลากรก็เลยเป็นหัวใจสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้ในถอดสูตรกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
นกแอร์สายการบินราคาประหยัดสัญชาติไทย
เน้นเส้นทางบินภายในประเทศ
โดยมีฐานการบินอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ปัจจุบันมีเส้นทางบินภายในประเทศทั้งหมด ยี่สิบสี่ เส้นทางบิน
และเส้นทางบินระหว่างประเทศอีก สาม เส้นทาง
จนถึงวันนี้นกแอร์ดำเนินธุรกิจมานานกว่า สิบสี่
ปี ปิยะยอดมณี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ของสายการบินนกแอร์
เข้ามาสารต่อการบริหารงานต่อจากนายพาธีสารสิน
ซึ่งประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ปิยะยอมรับว่าการได้เข้ามาบริหารงานต่อ
ในช่วงที่ภาวะการแข่งขันธุรกิจสายการบิน
กำลังเข้มข้นเช่นนี้เป็นความท้าทายใหม่
แต่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกย่อท้อ
เพราะมีประสบการณ์จากการบริหารงานสายการบินนกสกู๊ตมาก่อนหน้านี้
ทำให้เชื่อมั่นว่าจะสามารถนำพานกแอร์ให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคต
เพราะฉะนั้นก็จริงทั้งนกแอร์ทั้งนกสกู๊ตก็ทำมาทั้งคู่
คุณพาทีเนี่ยได้ได้เอ่อเลือกแล้วให้ความไว้วางใจกับบอร์ดเนี่ยนะครับ
ก็คงจะประสานต่อ ในในสิ่งที่คุณพาธีดำริแล้วก็ทำไว้นะครับ
โดย เราอาจจะต้องร่วมคิดร่วมทำกับทีมบริหารทุกๆคน
ว่าจะปรับปรุงยังไงเราจะเดินหน้าไปยังไง
จริงๆแล้ว นกแอร์เองเนี่ย ความสามารถของบุคลากรมีอยู่เยอะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราได้มาร่วมคิดร่วมทำจัดระเบียบกันให้ดีเนี่ย

ในฐานะผู้บริหารปิยะมองว่าการให้ความสำคัญกับบุคลากร
คือหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
เขามีสไตล์การทำงานที่ใกล้ชิดกับพนักงาน
เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันคิดร่วมกันปรับปรุงการทำงาน
ไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำซ้อน
และเรียนรู้จากประสบการณ์การทำงานร่วมกัน
ก็คือเราจะต้อง ทำยังไงให้ทุกคนไปหาว่า
ความผิดพลาดของเราอยู่ตรงไหนมันเกิดขึ้นจากอะไร
หา root cause หรือว่าต้นเหตุของมัน
แล้วก็หาวิธีการที่จะปรับปรุง
ทำไงที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ผมเองเนี่ย ทำงานมาหลายตำแหน่งมาก
ก็เลยอาจจะมีความ ความเคยชินหรือคุ้นเคยกับทุกคน
ผมรู้จักทุกคนมาเป็นเวลานานที่นี่
ผม คิดถึงบุคลากรหรือว่าทีมงานเสมอนะครับ
เพราะว่า งานที่เดินไปได้นี่ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก นะ
มันก็คือต้องเป็นทีมงานที่จะต้องช่วยกัน
แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ว่างจากการทำงานปิยะชอบอ่านหนังสือ
หาความรู้เกี่ยวกับการทำอาหารเพื่อสุขภาพ

เพราะเขาเชื่อว่าเมื่ออายุมากขึ้น
ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้น

หันมาใส่ใจในเรื่องอาหารการกินแทน
และเพราะเป็นผู้บริหารสายการบิน
จึงมีโอกาสได้เดินทางค่อนข้างบ่อย
อีกหนึ่งสิ่งที่เขาชื่นชอบคือการถ่ายภาพ
เพราะเป็นการช่วยบันทึกประสบการณ์ที่ได้พบเจอ
ในช่วงเวลาต่างของชีวิต
จริงแล้วนะ งานคือชีวิต
ทำแทบจะเรียกว่าทุกวันนะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ย
อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปดูตลาดไปดูอะไรเนี่ยนะ

อันนี้การถ่ายรูปเนี่ยมันต้องมีเวลา
แล้วต้องไปกับกลุ่มคนที่เขาชอบถ่ายรูปด้วย
เพราะว่าเวลาเราไปเจอมุมนี้เราอยากถ่าย
ถ้าคนถ่ายรูปก็จะลงไปถ่ายด้วยกัน

เขาก็จะต้องรอเราซึ่งก็เกรงใจเขานะ
เพราะฉะนั้นหลังนี่ก็ถ่ายน้อยลงเยอะ
ปิยะวางแผนการบริหารสายการบินต่อจากนี้

ปรับปรุงระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เพื่อนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจต่อไป
ว่าจะเป็นสายการบินที่ได้รับการยอมรับ
และไว้วางใจมากที่สุดในทวีปเอเชีย
นำเสนอประสบการณ์การเดินทางด้วยความตั้งใจ
และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน